การลงการเมืองการลงเล่นการเมืองของคนในวงการบันเทิง
พูดถึงนี่เลยนักร้องนักแสดงหนุ่มฟิล์มรัฐภูมินี่ทำมาทุกอย่างแล้ว
ล่าสุดก็โดดลงนี่ค่ะการเมืองไปเรียบร้อยแล้ว
ถึงเหตุผลที่ตัดสินใจลงเล่นการเมืองในครั้งนี้บอกว่าคือฟิล์มเนี่ยอยากเป็นตัวแทนของคนรุ่นใหม่
ในการที่จะเสนอแนวความคิดเพื่อนำไปปรับปรุงแล้วก็พัฒนาประเทศต่อไป
นี่คำพูดดูเป็นนักการเมืองไปฟังกันค่ะ
ประเทศไม่ใช่ของกลุ่มใดกลุ่มหนึ่ง ประเทศคือของคนไทยทั้งประเทศ
เพราะฉะนั้นเราต้องจับมือแล้วก็ช่วยกันครับ
ศิลปินดาราเนี่ยเป็นอาชีพที่โชคดีมากนะครับ คืออยู่กับประชาชนตลอดชีวิต
คุ้นเคยอยู่กับประชาชน แล้วก็ร่วมทุกข์ร่วมสุขกับประชาชนทุกทุกที่ในประเทศไทย
ผมก็เลยเห็นมาตลอดชีวิตว่าเออความไม่เท่าเทียมและความความ เอ่อเจริญที่ไม่ทั่วถึงเนี่ย
มันมีในประเทศไทยเราเยอะมาก เราก็เลยอยากจะมาปรับเปลี่ยนตรงนี้
ยังมีคนในวงการบันเทิงอีกหลายต่อหลายคนนะที่เตรียมจะลงการเมือง

พี่เก๋ชนระดา สาวสวยใจบุญงานนี้จะจริงหรือเปล่าแล้วเธอจะไปโผล่อยู่ที่พรรคการเมืองพรรคไหน
เดี๋ยวต้องรอติดตามกันต่อไปแหมตอนนี้คนในวงการบันเทิงก็ให้ความสนใจเรื่องของการเมืองกันเยอะ
เพราะว่าตัวเองก็คือเป็นหนึ่งคนที่คุกคลีกับคนในหมู่มาก
แล้วก็เป็นแบบเขาเรียกว่าเป็นตัวแทนที่จะสามารถประชาสัมพันธ์หรือว่าสามารถนำเสนอสิ่งดีออกสู่สังคมได้
ฟิล์มรัฐภูมิเนี่ยคือเห็นไหมการพูดการจาเขาเปลี่ยนไปนะ

เรื่องของการบริหารฟิล์มก็ทำมาแล้วน่าจับตามองมากสำหรับพักการเมือง
สำหรับบทบาทใหม่แต่จริงก็มีดาราอีกหลายคนนะครับคุณผู้ชม
ที่ลงเล่นการเมืองมาก่อนหน้านี้อย่างพี่แซมยุรนันเองพี่บุ๊คดานุพรเอง
ก็ต้องรอดูว่าบทบาทใหม่ของฟิล์มรัฐภูมิจะออกมาในรูปแบบไหนนะคะ